มิถุนายนนี้พบกับเขาที่คุณยังคงคิดถึง
บุญชูผู้น่ารัก จากภาพยนตร์ไฟสตาร์
เฮ้ยบุญชู ไปไงมาไงถึงมาที่นี่ได้วะ
ไปไงมาไง เอ้ยนายอยากรู้จริงๆเหรอ

เมื่อเช้าเนี่ยฉันไปทำบุญที่วัด
เสร็จแล้วก็ฉันก็มาที่ตลาดเนี่ย

เช้านี้ตีห้าอย่าลืมติดตามชม
บุญชูภาคสองน้องใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง